ทางด้านของกรมศิลปากรนะครับก็มีการเตรียมจัดพิธีปักหมุด
ในการก่อสร้างพระเมรุมาตรนะครับในงานพระราชพิธี
ถวายพระเภิงพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ในเวลา สิบหกนาฬิกาสิบเก้านาทีวันนี้ครับ
ปักหมุดเพื่อก่อสร้างพระเมรุมาตรในงานพระราชพิธีถวายพระเภิงพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช
กรมศิลปากรได้เลิกทำพิธีในวันนี้นะครับณมณฑลพิธีท้องสนามหลวง
โดยจะเริ่มพิธีบวงสวงตั้งแต่เวลา สิบห้านาฬิกาสี่สิบเก้านาทีเป็นต้นไปครับ
จากนั้นในเวลา สิบหกนาฬิกาสิบเก้านาที
ผลเอกธนศักดิ์ปฏิมาประกอบรองนายกรัฐมนตรีเป็นประธานในพิธี
จะเริ่มปักหมุดที่หนึ่งซึ่งก็จะมีการปักหมุดทั้งหมดเก้าจุดนะครับ
ด้วยไม้มงคลตามโบราณราชประเพณี
โดยหมุดหลักใช้ไม้ทองหลางหมุดรองแปดหมุด
แบ่งเป็นชั้นในหอเปลื้องสี่หมุดและรอบนอกสี่หมุดใช้ไม้พยุงครับ
หลังจากนั้นช่างสำรวจของกรมศิลปากรจะใช้หมุด
ซึ่งเป็นจุดศูนย์กลางในการจัดสร้างพระเมรุมาตร
เพื่อเป็นจุดกำหนดในการวางผังสร้างอาคารประกอบอื่นต่อไป
ในขณะที่ในส่วนของการออกแบบพระเมรุมาตรนั้นนะครับ
ตอนนี้ก็มีการออกแบบภาพรวมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
โดยขั้นตอนหลังจากนี้ทางสำนักสถาปัตยกรรมกรมศิลปากร
จะได้เร่งออกแบบลงรายละเอียดของสัดส่วนลวดลายประดับ
และปฏิมากรรมตกแต่งอื่นเพื่อส่งมอบให้กับสำนักช่างสิบหมู่
ดำเนินการต่อให้สวยงามสมพระเกียรติต่อไปครับ
หลังจากเสร็จสิ้นพิธีปักหมุดศูนย์กลางการก่อสร้างพระเมรุมาตรแล้ว
แล้วก็จะมีการล้อมรั้วในพื้นที่ก่อสร้างต่อไปในวันเดียวกัน
ซึ่งจะเริ่มล้อมรั้ววันที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้า
เพื่อเริ่มก่อสร้างพระเมรุมาตรต่อไปครับ